ในโลกออนไลน์ครับเพราะว่ามีน้องผู้หญิงเนี่ยเขาไปเล่นดนตรี
น้องเนี่ยมองไม่เห็นนะฮะพิการทางสายตาแล้วปรากฏว่าถูกคุณลุงคนหนึ่งฮะ
ดุด่าตะโกนเสียงดังเลยบอกว่าโอ๊ยเสียงดังหนกหูทำให้เดือดร้อน
น้องก็ตกใจหันไปหลบแล้วร้องไห้ เบาเสียงลงมาแล้ว อืม
คุณลุงก็ยังไม่วายจะกลับมาด่าอีกเพราะว่ายังเสียงดังอยู่เลย
ดูเหตุการณ์ดราม่าที่เกิดขึ้นนี้กันหน่อยครับ
ลงหน่อยมันยากมากไหมที่จะเบาเนี่ยพอเปิดเครื่องเสียงดังก็ไม่ได้

จัดการนะครับ เออจัดการเลย ป้าใจเย็นๆป้าใจ
ทุกวันเลยโอ้โห น่าเบื่อจริงๆเลย โอเคพี่โอเคน้องเขากลัวแล้วนะ
เบาๆหน่อย เขาร้องไห้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกันก็ได้

มิ้วคุณผู้ชมบุกไปต่อว่า

นักดนตรีที่เล่นคีย์บอร์ดอยู่เนี่ยนะฮะ

ห้างแห่งหนึ่งย่านรัชดาพิเศษกรุงเทพมหานคร
คือเสียงดังรบกวนไปถึงที่บ้านเลยหนกหู
น้องผู้หญิงคนนี้เห็นไหมฮะขวัญภาวะเลย

ตกใจหันไปร้องไห้คือหลบเลยอะครับ
สักพักหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปปลอบ

ลุงออกมาโวยวายแบบนี้เหมือนคุณทำร้ายชีวิตน้องเขาเลยนะ
แล้วเขามองไม่เห็นด้วยเขาออกมาทำมาหากิน
ทำไมต้องดุขนาดนี้เสียงดังขนาดนี้ด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงหัวข้ามประมาณหนึ่งทุ่มสิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
และคลิปนี้มีผู้ใช้ X หรือว่าทวิตเตอร์เดิม

วันนี้คุณนัทปิยชาติครับนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับ
น้องผู้หญิงในคลิปนี้แหละชื่อว่าน้องพิมครับ
นางสาวพิมชนกอายุยี่สิบเอ็ดปีน้องเรียนอยู่ปีหนึ่ง
เรียนด้านดนตรีสากลครับที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งคณะคารุศาสตร์นะฮะ
น้องเล่นดนตรีเปิดหมวกกับเพื่อน
ล่าสุดไปเล่นอยู่ที่ศูนย์อาหารที่ตลาดฟรุดดี้ฟาร์มบางใหญ่นนทบุรีครับ
นี่บรรยากาศล่าสุดนะฮะวันนี้
น้องบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ช็อกตกใจ
คือถึงขั้นว่าร้องไห้พี่มิ้วคุณผู้ชมไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลย
การที่เราไปเล่นดนตรีที่นั่นเป็นครั้งที่สองในรอบหลายเดือนด้วย
เพราะว่าต้องจองคิวล่วงหน้าได้คิวแล้วถึงไปเล่นได้นะครับ
พยายามลดเสียงเบาเสียงลงแล้วตามที่คุณลุงคนในคลิปมาบอก
ความเป็นนักดนตรีต่อให้เจอกับเรื่องที่ทำให้ความรู้สึกมันใจหล่นวูบ
ใจเสียก็ตามก็ต้องเล่นต่อไปมอบความสุขให้กับทุกคน
ผู้คนแถวนั้นที่เขารอฟังเพลงกันอยู่

คนที่ดูแลตลาดบอกว่าไม่อยากมีปัญหา
เพราะว่าลุงเขาขู่จะแจ้งความ

ส่วนตัวไม่คิดเลยว่าเสียงดนตรี
จะถึงขั้นไปทำร้ายใครได้แบบนี้ครับ
หนูต้องการแบบว่าสังคมที่เขาสามารถช่วยเหลือเราได้หรือ
มีอะไรที่มันเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกแก่เรา

หนูต้องการที่จะแบบเราเปิดโลกกระทัดให้ผู้อื่นได้ทราบว่า
คนที่มองไม่เห็นเขาก็เล่นดนตรีได้นะ
เขาก็ช่วยเหลือตัวเองได้นะ
อย่าอย่าไปคิดเลยว่า คนตาบอดเองเป็นภาระของสังคมไม่ใช่

ใช่ครับไม่ได้ร้องขอความสงสารนะ
แต่แค่อยากให้รู้ว่าคือพวกเราเองก็มีความรู้ความสามารถนะ
ก็ทำมาหากินหาเงินเลี้ยงชีพแล้วก็ทำงานแบบ
ก็สุจริตขออนุญาตถูกต้องทุกอย่างในการเปิดหมวกอย่างนี้
จากการสังเกตของทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับ
วงดนตรีเปิดหมวกของน้องพิมและเพื่อนๆเนี่ยจะมีคีย์บอร์ดคู่ใจ หนึ่งเครื่อง
ลำโพงขนาดเล็กมีไมโครโฟน
ก็ลองฟังเสียงดูแล้วก็ไม่ได้ดังมากนะฮะ นักข่าวของเราเนี่ยคุณปิยชาติเนี่ยถึงขั้น
งดูหน่อยคือเจ้าตัวเขาก็ มีลูกคอที่เป็นเอกลักษณ์อยู่ด้วยนะฮะคุณปิยชาติเขาชอบร้องเพลงอยู่แล้ว เลยลองจับไมค์ร้องหน่อยดูซิว่าเสียงมันดังขนาดนั้นเลยเหรอหรือดังแค่ไหนกันแน่ฮะลองฟังครับค่ะ ค่ะ
ดอกลา ประหยัดไว้สาคำอธิบาย บ่ต้องบอกเหตุผลให้มากมาย ถ้าจุดหมายเจ้าคือจบเท่านั้น อุ้ยเดี๋ยวนี้เป็นนักข่าวต้องร้องเพลงเพราะขนาดนี้เลยเหรอ

ตอนที่น้องเริ่มขึ้นต้นประโยคแรก

และได้ยินเสียงปรบมือด้วยนะมีคนปรบมือให้ตอนแรกด้วยนะครับ
แม่ค้ารอปภตลาดที่อยู่ใกล้ๆบอกว่า

พอฟังน้องร้องเพลงแล้วมีความสุข
ดนตรีก็เก่งร้องเพลงก็เพราะ
แล้วที่ผ่านมาน้องเขาจะนั่งแท็กซี่มากันเองนะครับ
คุณลุงจะไปช่วยขนของช่วยเรียกรถบ้าง

ก็อยากส่งกำลังใจให้กับน้อง

แต่ว่ามีความตั้งใจจริงทำมาหาเลี้ยงชีพอย่างสุจริต

ทีมข่าวของเราครับคุณปิยชาติเดินทางไปที่หน้าห้างสรรพสินค้าที่เกิดเหตุ
ย่านรัชดาพิเศษไปคุยกับพี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างแถวนั้น
บอกว่าปกติก็จะมีวงดนตรีคนตาบอดพี่เขาก็จะใช้คำแบบชาวบ้านเลยนะฮะ
เปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเล่นเปิดหมวกเป็นประจำ

ก็ยอมรับนะว่าจุดตรงนั้นน่ะมัน อาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่า
เสียงดังลอยไปรบกวนถึงหน้าบ้านคุณลุงเขาหรือเปล่า
ก็อยู่ห่างกันพอสมควรเหมือนกันนะ
แต่ถ้าถามว่าลุงคนนั้นเป็นยังไง
พี่รปภเขาเอ่อพี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างบอก
ไม่อยากจะพูดถึง ไม่อยากพูดถึงอะ คนแถวนี้เขารู้กันดีเขาว่าแบบนี้ฮะ
ประมาณสี่ห้าโมงเย็นไปประมาณสามทุ่มเขาเขาก็จะหยุดแล้วครับสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ย ไม่ดังนะครับ เสียงมันดังมากไหม พี่วินยังบอกเสียง
แล้วสองทุ่มสามทุ่มเขาก็หยุดแล้วนะฮะ

เพื่อความเป็นธรรมจะได้ฟังข้อมูลจากทุกฝ่าย

ญาติของคุณลุงก็ไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูลนะครับ

หรือว่ามีคำอธิบายอะไรเพิ่มเติมยังไง

ก็อยากจะฟังเหมือนกันว่าในมุมคุณลุงเนี่ยมันดัง
ขนาดไหนรบกวนขนาดนั้นเลยหรือเปล่า
หรือที่บ้านมีคนเท่าคนแก่ผู้ป่วยหรือมีเด็ก
หรือไม่อย่างไรเกิดอะไรขึ้น
ระหว่างนี้ครับทางด้านของคุณกัญจนาศิลปะอาชาครับ
ในฐานะที่ปรึกษาศูนย์เร่งรัดจัดการสวัสดิภาพประชาชน

วันนี้ลงพื้นที่ไปพร้อมคณะครับไปให้กำลังใจ
น้องพิมแล้วก็เพื่อนที่มาเล่นดนตรีเปิดหมวกนะครับ
แล้วก็บอกด้วยฮะคุณกัญจนาบอกต้องขอบคุณคุณลุงหัวร้อน
ทุกคนบอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณกัญจนาขอบคุณเขาทำไม

คือคุณกัญจนาบอกแบบนี้ต้องขอบคุณคุณลุงหัวร้อน
เพราะถ้าหากไม่มีคุณลุงไปดุไปว่า
กลายเป็นคลิปดังในโลกโซเชียลแบบนี้
สังคมจะไม่ได้รับรู้ความเป็นอยู่การสู้ชีวิตของน้องพิมและผองเพื่อนเลยนะ
ว่าน้องมีความตั้งใจจริงทำมาหากินอย่างสุจริต
ค่ะ เชื่อว่าจากนี้ไป
น้องไปแสดงที่ไหนก็จะมีแต่คนรอต้อนรับ
แล้วก็แนะนำได้ว่าให้น้องก็ให้อภัยคุณลุงเขาไปเถอะ
บางทีคุณลุงเขาก็อาจจะอายุเยอะแล้วหรืออย่างไร
เขาอาจจะมีปัญหาส่วนตัว
ปัญหาที่เกิดขึ้นถ้าหากเราไม่แบกรับมา
ปัญหาก็จะอยู่ที่ตัวเขาไม่ได้มาอยู่ที่เรา
ก็เป็นคำแนะนำประสบการณ์จากผู้ใหญ่ที่เคยอาบน้ำร้อนมาก่อน
วันพรุ่งนี้ครับกระทรวงพมจะไปเจรจากับผู้บริหารของทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย

ให้น้องไปแสดงดนตรีแสดงความสามารถด้วยครับ
ส่งกำลังใจให้น้องนะคะ